สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้ สด
เอาละค่ะกลับมากับข่าวใส่ไข่ของเราเช่นเคยนะคะ
วันนี้มีเรื่องราวที่เป็นที่น่าปราบปลื้มปิติยินดีมากเลย
ทีเดียวกับประชาชนชาวไทยเลยนะคะ
ค่ะ ขยายวันถวายบังคมพระบรมศพไปจนถึงวันเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ของคืนวันที่ห้าธันวาคมเอ่อวันที่ห้าตุลาคมอีกด้วยค่ะฮะ ค่ะ ครับครับ
เมื่อวานนี้นะคะวันที่ ยี่สิบหก กันยายนค่ะ
มีการจัดประชุมสันติภาพนานาชาติกันเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
หัวข้อการสร้างสังคมแห่งสันติภาพที่ยั่งยืน
มรดกในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกานะคะตามเวลาท้องถิ่น
ทรงเป็นกษัตริย์นักพัฒนาของโลก
ได้กล่าวสะดุดีถวายพระราชศักระแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ยึดหลักของการประชาชนเป็นศูนย์กลาง
มีแผนดำเนินการ สิบเจ็ด ด้าน
ทรงวางแนวทางการศึกษาที่เป็นวิสัยทัศน์ในการพัฒนาผู้ด้อยโอกาส
ปรัชญาของพระองค์เป็นแนวทางในการพัฒนาที่สหประชาชาตินำมาประยุกต์ใช้
สำหรับการพัฒนาอย่างยั่งยืนตั้งแต่เมื่อปี สองพัน
ซึ่งกำหนดเป้าหมายแล้วก็แบบฉบับแห่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และก็ปกป้องโลกใบนี้
ก็กล่าวว่าคำสอนในหลวงรัชกาลที่เก้าก็คือ
หลักคำสอนถึงสันติภาพที่ควรน้อมนำการไปปฏิบัติในระดับโลก
โดยเฉพาะการเรียนรู้ตลอดชีวิต
พระราชกรณียกิจของในหลวงราชการที่เก้าสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง
ก็กล่าวว่าการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเน้นหลักการสันติภาพ
หลักการยั่งยืนในการเป็นหน่อที่นำไปสู่สันติภาพในระดับนานาชาติค่ะ
ก็คืนวันเดียวกันนะคะสำนักพระราชวังมีประกาศเรื่องการเข้ากราบถวายบังคม
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ความว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยว่าประชาชนมีโอกาสถวายบังคม
กราบถวายบังคมพระบรมศพได้โดยไม่ทั่วถึง
แล้วก็เพื่อที่จะให้พระราชทานขวัญและก็กำลังใจแก่ประชาชน
ในขณะนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เลื่อนกำหนดวันสุดท้ายของการกราบถวายบังคมพระบรมศพ
จากเดิมเนี่ยนะคะวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ออกไปถึงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาของคืนวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ อ๋ อ
ก็ยังมีเวลาอีกนะ ทั้งต้นเดือนอีกห้าวันด้วย
คนแน่นมากเลยต้องขอบอกวันนั้นดิฉันไปมานะ
โอ้โหเอางี้เริ่มแน่นตั้งแต่ ตรงหน้า โรงแรมรอยัล อะไรนะ รัตนโกสินทร์นะแน่นมากๆตรงนั้น
เพราะว่าเขาให้รถที่รับส่งที่มากันนะนะจอดอยู่ตรงนั้น
แล้วก็คนจะต้องเดินจากตรงนั้นเพื่อที่จะเข้าไป
ตอนนี้เนี่ยแถวเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากตรงพระแม่ธรณีบีบมวยผม
แล้วก็ยาวไปจน ศาลเก่าทั้งหมดไปจนถึง ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะ
แล้วก็อ้อมกลับมาจากตรง หน้าวัดพระแก้วกลับกลับมาใหม่
เพื่อที่จะกลับมาเหมือนปิ่นเก้าแล้วก็เลียบซ้ายเนี่ยตีเข้าไปข้างใน
ตรงหน้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติแล้วก็เลื่อนเข้าไปใหม่
ค่อยเข้าไปเป็นกลุ่มเนี่ยแล้วก็ตีออกมาใหม่นะ
ตรงหน้าศิลปากรแล้วเพื่อที่จะเข้ามาจากตรงปลายธรรมศาสตร์ โอ้โห
นะฮะก็ต้องรีบไปกันนะครับตอนนี้นะครับเอาละครับ

วัตถุดิบมาไกลจากดาวเสา

เขาบอกอย่างนี้มันมีไข่เจียวหมูสับไปขายจานละสองร้อยยี่สิบบาท

เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหวัตถุดิบต่างเนี่ย
มันแพงขนาดนี้มาจากดาวเสาหรือไง

คือไม่ใช่คือมีคนเนี่ยนะฮะเขาไปกินข้าว

เขาไปกินข้าวนะครับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ
ทีนี้เนี่ยปรากฏไม่ได้มีการมาแชร์กันในเฟซบุ๊กนะฮะ

สั่งกะเพราไปเนี่ยสองจาน

น้ำอีกสี่ขวดข้าวเปล่าหนึ่งโถนะ

ท่าเรือนวลทิพย์จังหวัดระยอง
ทั้งหมดเนี่ยพอคิดเงินมา หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ

อ่าทีนี้ชาวโซเชียลเองก็ได้มีการแบบว่าออกมามาพูดกันนะครับว่า
โอ้โหทำไมไข่เจียวเนี่ยมันถึงได้แพงขนาดนี้

บอกว่าร้านค้าอาหารดังกล่าว

เพราะว่าหมูเป็นหมูคู่โรบูตะ

สาหร่าย น้ำลึก จากมหาสมุทรแอตแลนติก หมูดำเหรอหมูดำ ไอ้
ไข่ไก่ฟาร์มปิดจากออสเตรเลีย
ข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์จากทุ่งกุราร้องไห้
กะเพราปลูกแบบไฮโดโปรนิกส์

ต้มจืดสาหร่ายทะเลเป็นสาหร่ายทะเลน้ำลึก
ไปดำเอามาจากทะเลแคริเบียน
ไข่เจียวหมูสับเป็นไข่ไก่เดือนเก้า
ใส่หมูจากคั่วโลกเหนือ

กะเพราเนี่ยปลูกที่แอฟริกาใต้ต่างๆนะ

เขาบอกราคามันถึงได้แพงขนาดนี้หรือไง
ปรากฏว่าความคืบหน้าล่าสุดคุณผู้ชมนะฮะ
ทางพันธุรกิจเอกกฤษณะนะครับ
วนบดีนิมิตรเนี่ยท่านเป็นผู้กำกับอยู่ที่สถานีภูธรที่บ้านเพนะฮะ

เอ่ยเขาจะมา เขาจะมาฟ้องเราไหม เออเขาบอกพบกับเจ้าของร้านชื่อคุณธีรวุฒิตั้งทวีสุข เป็นเจ้าของร้านอาหารที่ตก ก็นี่ไงก็รูปมันออกมานี่ไง
เป็นข่าวนี่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะจะฟ้องฟ้องพี่ม้าคนเดียว ก็ฟ้องก็ฟ้องคนปล่อยภาพไปนะผมไม่ นี่นะครับเสร็จปุ๊บนายธีรุเจ้าของร้านก็บอกว่า มันมีภาพอยู่ ก็ภาพมันมีอยู่อะ นี่ไงหมูกุโรบุตะ
เขาเปิดร้านนี้มาได้สี่สิบปีแล้ว
วันนี้เกิดเหตุว่าตนไม่อยู่ร้าน
มีลูกน้องสองคนเป็นผู้หญิงมาขายนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่ามีลูกค้าในหกคน
เป็นผู้ชายห้าคนผู้หญิงหนึ่งคนไปกินข้าวที่ร้านเขา
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะบอกจะรอระหว่างรอลงเรือไปที่เกาะเสม็ดเนี่ยนะครับ

นู่นนี่นั่นรวมมาแล้วเนี่ย๑๔๓๐ บาท

อาหารของเขาเนี่ยนะฮะจานใหญ่มากนะครับ
ไข่เจียวเนี่ยอยู่จานละสองร้อยสี่สิบเนี่ยนะฮะ
ซึ่งจะใช้วัตถุดิบเป็นเนื้อหมูมากกว่าปกติ
เช่นกะเพราหมูเนี่ยจะใช้หมูเนี่ยเจ็ดแปดขีดต่อหนึ่งจาน
บอกราคาหมูในตลาดตอนนี้ก็ราคาเนี่ยนะฮะ
โลนึงเนี่ยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบบาทแล้ว
แต่เขาจานหนึ่งเขาใช้เจ็ดแปดขีดจริงหรือเปล่าเนี่ยน่าจับมาชั่งเหลือเกิน
คือนั่นสิเมื่อกี้เขาก็ให้เราดูรูปอยู่นะ มันก็นิดเดียวนั้น

ลูกน้องก็บอกว่าวันนั้นลูกค้าที่มากินบอกว่าสั่งกระเป๋าหมูพิเศษ
ต้มจืดก็เป็นหม้อไฟไข่เจียวหมูสับอีกหนึ่งจาน
มีไข่สี่ฟองหมูบดอีกประมาณสี่ห้าขีด
มารู้ทีหลังนะครับว่ามีข่าวลงเนี่ยตกใจ
และที่ร้านก็ยังขายอาหารตามปกตินี่แหละนะครับ
ข้าวราดแกงต่างข้าวราดหน้าต่างนี่ก็ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ส่วนทางพันธบรวจเอกกฤษณะนี่เขาก็บอกนะครับบอกว่าวันนี้เขาไปดูด้วยตัวเอง

เนี่ยนะฮะในใบสั่งอาหารเมนูเนี่ย
ก็มีราคาบอกเอาไว้อยู่แล้ว ก็นี่ไง แล้วเท่านี้ไหมไม่ใช่
เขาก็บอกอย่างนี้เขาก็บอกว่าคนกินบางที ก็ต้องดูราคาด้วยเหมือนกัน

ทีนี้คนขายบอกมีราคาในสามระดับ
เออก็ไม่แน่ใจว่าคนที่ไปเนี่ยไปสั่งระดับแบบไหน
คือตอนนี้ก็เลยต้องส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดู
อ๋อมันมีไซส์แบบเล็กกลางใหญ่อะไรแบบนี้

ไข่เจียวถูกที่สุดเท่าไหร่นะคะมองไม่เห็นน่ะ ร้อยแปดสิบค่ะ
ไข่เจียวกุ้งสับหนึ่งร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบ

อย่าไปเจ๊ไฝนะ พัน หนึ่งอะโอ้เป็นพัน

เจ๊ไฝที่ ตรงประตูผี
สองร้อยห้าสิบจานหนึ่ง

ไม่กล้าจะพูดหรอก คือนี่ก็ต้องเอาเงินเจ็ดแปดพันไปเลยนะ
เจ๊ไฝเขาไม่ใส่ใจเขารู้อยู่แล้ว

กินก็กินไม่กินก็กินนะเลือกเอาค่ะคุณผู้ชมค่ะ

มาชิมหน่อยที่มันสมควรราคานั้นไหม

วันศุกร์ก็ได้ส่งมา ให้ วันศุกร์อีก
เวลาเพราะว่าเห็นว่าอยู่ไกลหน่อยวันศุกร์
ราคานี้มันสมควรไหม

เลยเดี๋ยวเราจะกินกันดู โอเค

หลักกระทรวงการคลังนายสมชัยสัจพงศ์
ก็เปิดเผยถึงการที่ให้ผู้ลงทะเบียนมารับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ตั้งแต่วันที่๒๑กันยาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
จนถึงปัจจุบันว่ายังมีจำนวนไม่มากเลย
ว่าเมื่อใกล้ช่วงสิ้นเดือนกันยา
ประชาชนก็น่าจะทยอยกันมารับบัตรเพิ่มขึ้น
เพื่อให้ใช้งานได้ทันในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะ
ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนในเขตกรุงเทพและจังหวัดโดยรอบ เจ็ด จังหวัดด้วยกัน
ก็จะได้รับบัตรตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาเป็นต้นไป
พร้อมได้สั่งการให้ธนาคารของรัฐเองเนี่ย
เร่งสร้างความเข้าใจกับประชาชนในเรื่องของการมารับบัตรด้วย
จากนี้ค่ะก็มีการเตรียมนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เชื่อมระบบกับบัตรเดบิต
เพื่อให้ผู้ลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อย
นั้นสามารถนำบัตรมารูดซื้อสินค้า
ผ่านเครื่องรูดบัตรอัตโนมัติด้วยนะคะ
แล้วก็จะได้ลุ้นรับโชคในโครงการ

ที่จะแจกเงินรางวัลใหญ่ หนึ่ง ล้านบาททุกเดือนนะคะ
ซึ่งสามเดือนที่ผ่านมาประสบความสำเร็จดีมาก
มีประชาชนหันมาใช้บัตรเดบิต
รูดซื้อสินค้าและบริการเติบโตขึ้นกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
ทั้งนี้เองก็เพื่อจะส่งเสริมให้ประชาชนลดการใช้เงินสด
และปรับพฤติกรรมเริ่มใช้จ่ายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น
รวมทั้งสนับสนุนสังคมไทยให้เริ่มก้าวสู่การเป็นสังคมไร้เงินสด
ก็จะไม่เข้าข่ายในการรับลุ้นโชคครั้งนี้ด้วยนะคะ

ที่เมืองจีนตอนนี้เนี่ยระบบของการที่จ่ายเงินต่างผ่านอิเล็กทรอนิกส์
หรือว่าผ่านทางโทรศัพท์มันมีเยอะจริง

รู้สึกจะมีอยู่ประเทศหนึ่งเขาไม่ใช้เงินแล้วนะ

ที่นั่นแถวหน้าเนอะ ของที่เมือง
จีนก็เป็นอย่างนั้นค่ะคือเขากดผ่านโทรศัพท์แล้วก็จ่ายเงินเลย
คือเงินก็คือจะแบบไม่มีตัวเงินออกมาใช้

ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบผ่านรถใต้ดินรถอะไรก่อนกับ

เพราะทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เงินนะ

เจ็ดร้อย ค่ะแล้วพี่ใช้อะไรบัตรเครดิตเหรอ

อ๋ออยู่ตามกอง จริงทุกวันนี้กินตามกองถ่ายตังค์ไม่ค่อยมี

ใช่ส่งลูกเรียน
ส่งลูกเรียนค่าเทอมก็แพงเดี๋ยวช่วงหน้า

นี่ค่าเทอมแพงแล้วขนาดค่าเทอมไหม
ช่วงหน้าเด็กทำโจทย์คณิต

ข้อมือบวมแล้วเท้า หมื่นหกพัน

โอเค เด็กมหนึ่งนะครับ
มือขวาบวมมากครูสั่งทำโจทย์คณิต

มือขวาบวมมากเลย
โดยระบุว่าคนโพสต์
เป็นน้องหมอในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ระบุบอกว่าวันนี้เจอคนไข้เด็ก
มหนึ่งคนหนึ่งมือข้างขวาคุณผู้ชมครับ

เขาก็ปฏิเสธว่าไม่มีอุบัติเหตุอะไรกับเขาเลย

เกิดจากการเขียนหนังสือเยอะ

นับก่อนหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหนึ่งหมื่นหกพัน

คือตอนแรกเลยเนี่ยก็คิดว่าฟังผิด
แต่ถามย้ำแล้วนะครับว่า หมื่นหกพัน ข้อ

เขียนซ้ำข้อละ หนึ่งพัน ถึง สอง

กำหนดส่งสิ้นเดือนสิ้นเดือน
ถ้าไม่ทันจะติดศูนย์วัน

นั่งเขียนจนมือเนี่ยระบมเลย
เขียนตอบไม่ไหวคือทีนี้เขาเลยบอก
เขาอึ้งมากนะฮะตอนเด็กเนี่ย

คุณพระเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไงนะฮะ

ถ้าเด็กจะให้มันทำหรือมันจำเนี่ย

วิชาคณิตเนี่ยมันต้องใช้ความเข้าใจมากกว่าไหม

แต่การศึกษาไทยก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เหรอ
จะมีไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ได้เพื่ออะไร

ให้เด็กมาทรมานแบบนี้แทนที่ได้เรียนรู้

แถมเจ็บป่วยเขียนหนังสือก็ไม่ได้

แต่ว่าบางทีเป็นหมื่นข้อมันก็อาจจะเยอะไป
สำหรับเราว่าร้อยข้อสำหรับเราก็เยอะแล้ว

คณิตศาสตร์แย่มาก ใช่เหมือนเราผู้หญิงส่วนใหญ่

คือจริงถ้าเป็นโจทย์แบบสมัยตอน

อะไรแบบสองบวกสองเป็นสี่หรืออะไรอย่างนี้

แต่พอเวลามันเป็นโจทย์อะไรที่แบบเยอะยากนี่

ก็พี่พูดเรื่องอาจารย์เหมียวกันอยู่เห็นไหมล่ะ

คือถ้าสมมุติว่าอยู่ในระดับที่พอ

มหนึ่งมหนึ่งอาจจะต้องเริ่มคำนวณอะไรที่
อาจจะยังมั้งมหนึ่งยังเนอะ

อืมคูณหารอะไรแบบ

แก้สมการต่าง

แบบนี้แต่อาจจะยังไม่แอดวันแต่หมื่นกว่าข้อเยอะไปเยอะไป
โอ้โหไม่ได้เลยดิฉันคณิตศาสตร์เลว

ไม่รู้เรื่องอะไรเลยคณิตส่งคณิตศาสตร์ภาษาผมยังไม่รู้เรื่องอะไรผม

ไม่มีไม่มี ไม่พี่หนุ่มเขาจะเก่งเรื่องบัวลอยห้าสิบ

ถ้าวิเคราะห์เลขก็พอได้แต่บวกเลขนี่ไม่ค่อยเป็น

ตอนที่เรียนอยู่นะมันก็เรียนเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม

พอวิชาไหนที่เราไม่ได้เรื่องเข้าไปเซ็นชื่อ
แล้วส่งครูเลยนะไม่ทำคือคณิตศาสตร์

ที่ฉันเอาวิชาอื่นอย่างเช่นภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรต่อเนี่ย

บางทีเราอาจจะต้องฟังความจากคุณครูก่อน
บางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าที่เด็กพูดอธิบายมันอาจจะสื่อ

หมอก็ถามครูเลยว่าแน่ใจนะ

ครูใช่ไหมเออครูล่าสุดเขาลาออก

ถูกต้อง งงเลยค่ะ
ตำรวจรัสเซียก็จับกลุ่มสามีภรรยาคู่หนึ่งค่ะฐานเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆ่าหันศพ

ตั้งแต่เมื่อสิบหกปีก่อนแล้วก็สังหารเหยื่อไปแล้วกว่าสามสิบรายค่ะ
สำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานว่าตำรวจในประเทศรัสเซียก็จับกลุ่มสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ในฐานะผู้ต้องสงสัยก่อเหตุฆาตกรรมหั่นศพแล้วก็กินเนื้อคนค่ะ
ซึ่งอาจจะกลายเป็นหนึ่งในคดีกินเนื้อคนที่น่ากลัวแล้วก็สยดสยองมากที่สุดครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศรัสเซียนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่พบรูปภาพศพมนุษย์ที่ถูกแยกชิ้นส่วนจำนวนมากในโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งนั่นเองนะคะ
คดีฮารุโหดนี้ก็เกิดขึ้นในแคว้นคลาสโนด้าทางตอนใต้ของรัสเซีย
โดยตำรวจนั้นจับกลุ่มตัวชายวัย สามสิบห้า ปีกับภรรยาของเขาค่ะ
ซึ่งทั้งคู่ถูกกล่าวหาว่าก่อเหตุฆาตกรรมมาแล้วกว่า สามสิบ คดี
นับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
รวมทั้งกินชิ้นส่วนของศพบางส่วนด้วย

โดยจนถึงตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถระบุตัวเหยื่อเคาะร้ายได้แล้วเจ็ดรายด้วยกันนะคะ
พฤติกรรมของสามีภรรยาคู่นี้ถูกเปิดเผยออกมาหลังจากที่มีผู้พบเห็นโทรศัพท์มือถือของผู้เป็นสามี
ได้ที่ถนนสายหนึ่งในเมืองคาสโนด้านะคะ
เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
โทรศัพท์มีภาพชายผู้ต้องสงสัยถ่ายคู่กับศพเหยื่อผู้หญิง
ที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆแล้วถูกบันทึกอยู่ แล้วในวันต่อมาเจ้า หน้าที่ก็ อืม ก็พบศพของหญิงคนนี้อยู่ในถุง น่ากลัว จัง เฮ้ย เนี่ยเหรอบ้า ที่สุดเลย
ล้จุดที่พบโทรศัพท์ด้วย ในเบื้องต้นชายผู้ต้องสงสัยก็ระบุว่าเขาไม่ได้ฆ่าผู้หญิงคนในรูป
แต่เขาพบศพจึงถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อนจะทำโทรศัพท์มือถือหาย
ซึ่งตำรวจก็ค้นพบขวดโหลซึ่งดองแขนข้างหนึ่งเอาไว้ภายในแล้ว
และชายผู้ต้องสงสัยสารภาพว่านี่เป็นหนึ่งในแขนที่เขาเคยถ่ายรูปเซลฟี่ด้วย
แต่เขายอมรับว่าฆาตกรรมเหยื่อเพียงสองรายเท่านั้น คือผู้หญิงในโทรศัพท์ของเขาและอีกหนึ่งรายเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แต่ที่ ไอ้ยะ เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย

แล้วกินมันน่ากลัวมากเลยนะ
อะไรนะคุณแองจี้ ไส้ก็กินด้วยเหรอ
ไส้ด้วยเหรอ โอ้โหไม่อยาก ใช่
ไปคว้านคุณมดดำหน่อยได้ไหม ไม่เอาอะ
คุณมดดำไปฝากไว้หน่อยได้ไหมล่ะ ที่รัสเซียนะส่งพี่มด

ส่งมดดำไปรัสเซียหน่อยสิแต่ผมว่า
ฝรั่งถุยเนื้อทิ้ง บ้า ไม่เอาอุ๊ย ทองดูสิ พี่มดดำเขาบอกแล้วนะคะเมื่อวานนี้ว่าเขาไม่ได้ไปเที่ยวเขาไปทำงาน ค่ะพี่เขาไปทำงาน กินเนื้อมดดำไม่ได้ สาบ เหรอ ฝากบอกพี่หนุ่มว่าเข้าใจใหม่ด้วยเขาไปทำงาน
ตั้งแต่ที่เห็นไปเที่ยวต่างประเทศ อยากจะให้ฆาตกรผ่าท้องมดดำมากเลย มี มีอะไรนะ
แต่ขนหน้าแข้งไงขนหน้าแข้งเจ้านายทั้งหลาย
ของมดดำเนี่ยเยอะเหลือเกินคนจะเป็นเจ้านายเยอะมากหลายที่มากอืม เอาเอาเอาเอา มีเรื่องดีๆนี่นี่นี่นี่นี่มาข่าวนี้บ้างนะฮะนิด้าโพลเขามีการเปิดเผยนะครับว่าได้มีการสำรวจการใช้มือถือของคนไทย เอาเอาเอาเอาเอานี่ มาที่อันนี้

ถูกต้องเรื่องมือถือนี่ยอมรับเลยว่าคนไทยเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนก็ขาดสมาร์ทโฟนไม่ได้
ทำให้มือถือกลายเป็นปัจจัยที่ห้าไปแล้วจากผลสำรวจ
ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน คิดเป็น ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
รองลงมาก็ใช้เวลามากกว่า สี่ ชั่วโมงต่อวัน คิดเป็น ยี่สิบเอ็ด
แล้วก็ใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันคิดเป็น สิบเก้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อยากรู้ไหมคะว่าแต่ละภาคเขาใช้อินเตอร์เน็ตบนมือถือทำอะไรกันบ้าง
วันนี้ไปที่ภาคเหนือก่อนค่ะตามฟอยเข้าไปสัมภาษณ์ผู้ใช้อินเตอร์เน็ตบนมือถือ
ว่าหมู่เขาใจทำอยังและโปรอยังเจ้าถึงได้มื่นขนาด
ลื่นไหลบ่มีสะดุดขนาดนี้ไปดูค่ะ
ถ้าไม่รู้ไปฟังเสียงยืนยันจากพี่น้องชาวเหนือกันเลย

แล้วเปิดเน็ตอย่างนี้นี่มันไม่เปลืองเหรอเจ้า
อย่างนี้มันไม่ฟางเล่าเหรอเจ้า
เพราะว่าเราใช้ ดีแท็กโกอะไร ดีแท็ก โกโรลิมิตโกโรลิมิต
มาตามเสียงเพลงที่มาตามเสียงเพลง

ฮัลโหลเออก็เลยยะจับ
ปกติแล้วใช้โทรศัพท์ทำอะไรครับ ดู

เห็นไหมครับว่าพี่น้องชาวเหนือยังยืนยันขนาดนี้
พรุ่งนี้ตามฟรอยเข้าไปภาคใต้
จะไปแหล่งใต้สภาพกูบาวบ้าง

โอเคเอาคุณผู้ชมช่วงหน้าพักแป๊บหนึ่งค่ะ ป๊อกกี้เวเฟอร์สอดไส้ครีมรสช็อกโกแลต

โอเคค่ะลูกสาวดิฉันค่ะชมพู่นะคะ
ก็ลงรูปและลูกแฝดของเธอนะคะ

ก็เรียกได้ว่าดูรู้ไหมว่าคนไหนอะ
ที่เป็นสายฟ้าคนไหนที่เป็นพายุ

โดยรูปล่าสุดเนี่ยนะคะเป็นรูปของน้องฝาแฝดที่กำลังนอนหลับ

แต่ว่ามีแคปชั่นเขียนเอาไว้นะว่า
หรือว่าแฮชแท็กว่า

งานนี้แฟนรอชมความน่ารักของน้องแฝดนะฮะ
ที่เข้ามาชื่นชมในความน่ารัก
แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ

สรุปว่าคนนี้คือแฝดพี่หรือว่าแฝดน้องกันแน่
งานนี้ต้องรอให้แม่ชมหรือว่าพ่อน็อตเข้ามาเฉลย

แล้วพอตอนนี้มันก็เริ่มไม่ออกแล้ว
ยิ่งโตยิ่งเราก็จะดูไม่ออก

โอ๊ยแน่ใจเหรอเราก็มองไม่แน่ใจ
เมื่อกี้น่าจะน้องพายุ เออคนเมื่อกี้พายุ

เล็งอยู่ว่าอันนี้เหมือนกับตรงไหนนะอย่างนี้

คุณเวียเนี่ยนะคะเขาก็ไปที่งานงานหนึ่ง
ซึ่งงานงานนั้นคุณแพนเค้กก็ไปด้วย
แล้วคุณแพนเค้กเองเขาก็ไม่รู้มาก่อนนะคะ

ออกอาการไม่ค่อยสบอารมณ์นักทำไมไม่แจ้งกันก่อน
ด้านฝั่งคุณเวียก็แคร์ความรู้สึกของคุณแพนเค้กไม่น้อย
ก็มีการบอกชัดระบุไว้เลยล่วงหน้าไปก่อนแล้ว
หมายเชิญที่สื่อนะคะบอกว่างดให้สัมภาษณ์
พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์เพราะว่าหวั่นไปเอง
คิดไปไกลว่าอาจจะกระทบกับคุณแพนเค้กที่มาร่วมงานด้วยหรือเปล่า

ทำตัวน่ารักตัดสินใจใหม่เลย

เรื่องความรักของเขาที่เพิ่งควงกันไปตลอดอยู่ที่โตเกียว
ที่ประเทศญี่ปุ่นกับคุณเบลล่านะคะ
เวียกับสาวแพนเค้กก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป

เรื่องรักเลิกก็เป็นเรื่องธรรมดา
ถ้าไปกันไม่รอดก็ต้องทางใครทางมัน

ต้องหาทางออกให้ดีก่อนนี่ประมาณอย่างนั้น อืม
จริงเรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว ใช่

แตงโมก็เหมือนกับจะกลับไปอยู่มีคืนดีกับแตง

ต่างคนก็ต่างแบบว่าเฮิร์ตกันมาหมดแล้วนะ

นั้นแตงโมเนี่ยเขาก็เลยแท็กไปถามบอกว่า
โอเคไหมยืออะไรอย่างนี้เป็นต้น

พอดีแตงโมเขากำลังจะไปเกาหลีก็เลยบอกว่าไปกันไม่ยื้อ

คือมันก็เป็นไปได้นะคนเราคือถ้าเกิดคบกัน
แล้ววันหนึ่งมันไปกันไม่ได้แล้วมันก็แยกจากกันไป
เพราะวันหนึ่งเนี่ยต่างคนต่างไปเรียนรู้ชีวิตซึ่งกันและกันของแต่ละคนเป็นยังไง

แต่ของพี่หนุ่มไม่มีใครกลับมาสักคนเลยนะ
ของแกนี่ไม่มีใครกลับมาเลยนะไปแล้วไปเลยนะ
แกคงน่ากลัว อันนั้นก็โกโกโกดีกว่าของพี่
คือเขาจะมีชีวิตที่ดีไง
แต่อันนี้คือเขาอาจจะแบบไปเรียนรู้ชีวิตแล้ว
จบดีทุกคนถูกไหมคะ ใช่เขาหาทางออกมาดีแล้ว ไปดีกว่าคุณ
หมดเวลากันแล้วพอดีเลยนะคะพรุ่งนี้เจอกันนี่เนาะ
ลับมาใหม่แล้วอะไรมันก็เข้าใจมากขึ้น

โอเค ลาดีกว่า วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ ลาดีกว่าค่ะ ค่ะ